มาดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่อำเภอประคลชัยบอกว่าโอ้ยไม่ไหวจริง
มีรถบรรทุกมันสำปะหลังบรรทุกอ้อยเนี่ย
หนีด่านช่างน้ำหนักมาไม่ยอมไปตามเส้นทางไง
หนีมาตามเส้นทางในหมู่บ้านก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจากการที่รถวิ่งผ่าน
ฝุ่นมันก็คลุ้งทำให้ถนนผูพังถนนพังขุขะเป็นหลุมเป็นบ่อ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแบบนี้คุณผู้ชมเขาว่ายังไงไปดูกันหน่อย
ดูครับเสียงเสียงแตกครับอุ้ยยางยางยางยางครับยางยางแตกครับผม
ดูครับดูดูยางโอ้ยเสียง เสียงครับเสียงเสียงรถครับดูครับดูครับ
บรรยากาศสดๆเลยครับผมโอ้โหครับนะฮะ ดูครับพี่น้องดูดูดูดูดูยางครับ
ดูดูยางครับรถบรรทุกครับผม สุดยอดครับสุดยอด
ดูครับนี่คือ อ่าให้ดูครับผมนะฮะคือความเป็นรถของชาวบ้านนะครับผมนะ
เหตุการณ์มันตื่นเต้นแล้วผมเชื่อว่าคนถ่ายคลิปเขาตื่นเต้นจริงนะ
ตื่นเต้นมากเลยนะที่ได้เห็นบรรยากาศสดว่ารถบรรทุกอ้อยเต็มคันเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขับมาอยู่ดีดังโป๊ะยางแตกแตกต่อหน้าต่อตา
ดีมาอีกแล้วมาอีกคันแล้ว โอ้มันไม่เป็นอันตรายในลักษณะของไปกระทบ
ต่อผู้ที่อยู่ข้างคนที่ยืนอยู่ริมถนนหรือผู้ที่สัญจร
แต่แบบนี้ชาวบ้านบอกไม่ไหวนะรถบรรทุกที่ขับผ่านพื้นที่ชุมชนในตำบลละเวีย
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำเนี่ยเดือดร้อนจริง
ชาวบ้านเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แหละเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่ารถกำลังขนอ้อยมาเต็มคันรถแล้วก็วิ่งผ่านไปผ่านมาตามถนนในชุมชนนะคะ
ซึ่งรถบรรทุกทั้งหมดที่ผ่านเส้นทางนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าหนีด่านช่างน้ำหนักมา
คือเลี่ยงมาใช้เส้นทางในหมู่บ้านไม่ได้มาเฉพาะกลางวันนะกลางคืนก็มาค่ะ
แล้วแต่ละวันมีรถบรรทุกผ่านวันละสี่สิบถึงห้าสิบคัน
แต่ละกันหนัก สามสิบถึงสี่สิบ ตันน่ะ

นี่ไงที่ระลึกอ้อยไงทิ้งอ้อยเอาไว้ตามถนนหนทาง
มันก็เป็นอันตรายนะสำหรับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหนไปฟังเสียงกันเลย
ทีนี้ทำให้ชุมชนของในแต่ละหมู่บ้าน ในการสัญจร
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับลูกหลานกับคนที่ใช้เส้นทางนะครับ
ดังนั้นก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ
คนใหญ่คนโตมาช่วยกันดูแลให้ให้หน่อยนะครับ

ทางก็เริ่มไปเลยครับเริ่มเสียเริ่มยุบ
ฝุ่นก็เยอะค่ะแล้วก็เนี่ยเด็กก็เยอะหน้าบ้าน
เด็กเลิกเรียนมาเนี่ยค่ะต้องระวังมากเลยค่ะ
ดีไม่ดีไอ้อ้อยมันหล่นมานะคะ
วิ่งเร็วด้วยค่ะอุ้ยเมื่อคืนเร็วมากเลย
บ้านสะเทือนเลยค่ะยิ่งร้าวอยู่ด้วย

ก็ต้องยอมรับว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริง
นี่เป็นเสียงส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่อยู่ตำบลละเวียนะคะคุณผู้ชม
แล้วเขาบอกด้วยว่าปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาประมาณสองปีแล้ว

หลังจากที่มีการตั้งสถานีตรวจสอบน้ำหนักในอำเภอประโคนชัย

ชาวบ้านเลยบอกยังไงนะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยเถอะ
มาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้อย่างเร่งด่วนหน่อย
เพราะเกรงว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้อุบัติเหตุ
สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะเกิดขึ้น
ไม่รู้แหละว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบไหนแต่ก็อันตรายอะ

ทางแก้จริงมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเหตุ
ก็คือการบรรทุกที่มันไม่เกินน้ำหนักที่เขากำหนดไว้
แล้วการบรรทุกเนี่ยก็ต้องมีผ้าคุมให้มันมิดชิดถูกไหม
ถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นตามกฎหมาย
ตามกฎหมายหล่นเรียราชลงพื้นถนนนี่ถือว่าผิด

คือเข้าใจนะว่าบางทีอยากจะขนไปได้เยอะขนทีเดียวจะได้แบบลดต้นทุนใช่ไหมคะ
แต่มันอันตรายทั้งตัวคนขับเองนะคะ
ทั้งชาวบ้านเองของผู้ที่เกี่ยวข้องเอาเป็นว่าทำให้ถูกต้องสบายใจทุกฝ่ายจะดีกว่า
แล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะตรวจสอบหน่อยช่วยเหลือชาวบ้านกันหน่อยนะคะ